ตรวจสอบสภาพอากาศครับคุณคุปตนันฮะ

เอ๊ะทำไมวันนี้เห็นคุณคุปตนันไม่ค่อยชัดเลย

กรุงเทพตอนเช้าผมขับรถมาก็เห็นหมอกเหมือนกัน
ค่อนข้างที่จะหนาบริเวณแถวดอนเมืองรังสิต

คือถ้าในกรุงเทพเราจะถามว่าตกลงควันหรือว่าหมอก

เสียหรือว่าไฟไหม้ที่ไหนอะไรอย่างนี้

เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นแล้ว
สัญญาณของลมหนาวกำลังจะมาเยือนเมืองไทยของเรา
ซึ่งหลังจากนี้ก็เตรียมนับถอยหลังเข้าสู่ฤดูหนาว
ปีนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าเราจะหนาวกว่าปีก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ

ฤดูร้อนเนี่ยลมหนาวเขาแรงต่อเนื่องฝนเลยตกเยอะ
นะครับสังเกตฤดูร้อนปีนี้ไม่มีหมอกควันไม่มีภัยแรงเกิดขึ้นนะครับ
รัสเซียเขาก็มีหิมะตกกลางฤดูร้อน
แล้วก็ช่วงเดือนที่แล้วหิมะก็ตกแล้วนะครับ
ตกกลางฤดูฝนเช่นเดียวกัน
ก็เหมือนเป็นการสังเกตการณ์จากสภาพอากาศพื้นที่อื่น ๆ ทั่วโลก ใช่
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับในเมืองไทยของเราเนี่ย
อากาศเย็นที่เขาเริ่มมีการแผ่เข้ามาเนี่ยนะครับจะส่งผลยังไงกันบ้างนะครับ
ตอนนี้มวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามา
สิ่งที่เราเห็นกันก็คือเรื่องของหมอกนะครับ
หมอกเกิดจากการที่มีความชื้นนะครับจากทะเลเนี่ยพัดเข้ามาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
รสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นมรสุมฤดูฝน
ดังนั้นเนื่องจากมีมรสุมนี้อยู่เราจึงไม่สามารถระบุได้ว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาว

มรสุมนี้ต้องไปก่อนเราถึงจะเห็นชัดว่าสรุปแล้วหนาวหรือไม่หนาว
ถ้าเกิดมรสุมนี้เปลี่ยนเป็นมรสุมที่มาจากด้านบนแทน

แต่ถ้าหากมาจากด้านบนแทนเนี่ยก็จะเป็นมรสุมฤดูหนาว

ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับดังนั้นตอนนี้ยังถือว่าเป็นฤดูฝนอยู่
แต่ว่าสองมรสุมสองลักษณะอากาศก็คืออากาศเย็นจากด้านบนมาเจอกับอากาศชื้น
ทำให้เกิดลักษณะของหมอกเกิดขึ้นทำให้เกิดลักษณะของฝนเกิดขึ้น
หมอกเนี่ยก็คือเกิดจากการที่มวลอากาศเย็นกดลงมาอากาศชั้นบนหนักกดลงมา
เมฆที่เขาก่อตัวบนท้องฟ้าเนี่ยเลยก่อตัวข้างล่างแทนนะครับกลายเป็นหมอกอย่างที่เราเห็นไป
แล้วก็ช่วงที่เขามีการแผลลงมามาเจอกับอากาศร้อนชื้น
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของฝนฟ้าขนองเหมือนตอนจากหน้าหนาวเข้าสู่หน้าร้อน
ก็จะมีเรื่องของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวด้วยนะครับ
เกษตรกรก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อยใครจะออกไปกลางทุ่งนาเลี้ยงสัตว์
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท้องฟ้าค่อนข้างแรงนะครับ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บ่อยในระยะนี้นะครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่จากสถิติก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตจากฟ้าผ่าค่อนข้างเยอะนะครับ
ทีนี้มาดูนี่ครับนี่คือเป็นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ
ทางฝั่งตะวันออกของเวียดนามมีห่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งหย่อมก่อตัวขึ้น
หย่อมนี้จะค่อยเพิ่มพลังงานตัวเองหมุนพลังงานตัวเอง
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นบริเวณทางตอนกลางของเวียดนามนะครับ
ลาวแล้วก็มาส่งผลกระทบต่อเมืองไทยของเราในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของอีสาน
ภาคตะวันออกแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางในช่วงตั้งแต่วันที่ สาม สี่ ห้า นี้เป็นต้นไป
ฝนจะหนักแล้วก็หนักกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลักษณะของร่องฝนแบบนี้เท่านั้นพาดผ่านนะครับ
แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นลักษณะของหย่อมฝนเข้ามาเสริมด้วยนะครับ
ฝนเนี่ยถ้าหากเขามีเส้นทางมีระยะทางในการเดินทางมากกว่านี้ก็มีโอกาสเป็นพายุ
แต่ว่าอันนี้เขาเกิดใกล้ฝั่งแล้วเลยโอกาสการเป็นพายุก็น้อยลงนะครับ
พอมีร่องฝนเนี่ยนะครับก็ทำให้มีการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้หลังจากนี้ก็จะแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใครที่จะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
อันดามันตอนบนเนี่ยคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ชาวเรือที่จะเดินเรือก็ดูขนาดความเรือกับตรวจสอบความสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นได้ในระยะนี้
ดังนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางตามจุดต่างๆก็ ตรวจสอบสภาพอากาศติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วย
ใช่เพราะตอนแรกเราเห็นหมอกมาทางอีสานแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวดีกว่าแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวอีกสองสามวันก็ฝนตกหนักอีก
ครับ และนี่นะฮะก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเรานะครับต่างประเทศใครจะวางแผนไปเที่ยวเมืองใหญ่ๆเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันครับ
ปืนสันชือหาภาษาการดูแล
วงสัตี่ที่สมอง